ที่นี่หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมในรอบเดือนนึงเนี่ย

ว่าคนร้ายเข้ามาขโมยของแบบนี้
มาขโมยที่วางล้อรถนะคุณนะ

ใช่ค่ะคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคนนะ
นี่เป็นที่ห้องแถวริมถนนแสงชูโตสายใหม่

ซึ่งตรงนั้นมีคนพักอยู่ที่ห้องแถว

ก็คือห้องผู้เสียหายนี่แหละค่ะคุณวรพลสุขประเสริฐอาชีพรับเหมา
แล้วคุณวรพลเนี่ยก็เป็นช่างเชื่อมเหล็ก
คุณวรพลเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าผมโดนคนมาขโมยของบ่อยนะ
เอาของวางไว้หน้าห้องเช่าวางไว้หน้าบ้านผมนี่แหละ
คิดดูสิในรอบเดือนนึงนะคุณสืบสกุลโดนไปสามรอบแล้วอะ
แล้วอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยวก็เอาไปหม้อก๋วยเตี๋ยวอลูมิเนียมเอาไป
ล้างจานอลูมิเนียมเอาไปเอารูปปั้นปูนสิง
แล้วล่าสุดอะเหล็กเหล็กรองล้อรถก็เอาไปนี่ไม่ไหวแล้วไงเลยตัดสินใจ
เอาตังค์ไปซื้อกล้องวงจรปิดแล้วมาติดเอ้าจับภาพคนร้ายได้เลยนะคะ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
มันคิดว่าเขาทิ้งแล้วนะคุณสิบสกุลของที่ตั้งอยู่หน้าบ้านมันก็เลยมาหยิบไปหมดเลยคิดแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะเจ้าของบ้านบอกแบบนี้คุณยุงมันยังไม่ชุมเท่าโจรเลยโจรมันชุมกว่ายุงอีกพอติดกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นชัดเจเลยทีนี้ทำไงดีอยากให้ตำรวจจับกุมตัวให้ได้นะคุณนะใช่แล้วเอาจร
มาขโมยอีกจะได้มีหลักฐานไปแจ้งตำรวจอะค่ะ อืมนะฮะโอ้ต้องกำจัดนะ ไม่ใช่กำจัดยุงนะ กำจัด โจร ชุมกว่ายุงอีกนะฮะ ใช่ เออกำจัด โจรนั่นแหละ ค่ะ